ก๋วยเตี๋ยวนี่มันให้เรามา ให้เรามาตั้งตัว The noodle itself is like about seventy gram, so you can finish it in a couple of minutes. Five minutes. Yeah. Tagliatelle is a fresh pasta made by flour and eggs. Fresh pasta. ทุกวันอาทิตย์เวลาเที่ยงตรงแบบนี้เรากลับมา
กันในเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์เช่นเคยค่ะ จากสัปดาห์ที่แล้วที่เราพาไปเรียนรู้เรื่องราวของจิมดัก เมนูเส้นหม้อไฟจาก
เมืองอังดงประเทศเกาหลีใต้ เมนูอัปเปรี้ยวก๋วยเตี๋ยวพื้นเมืองประเทศเมียนมา และก๋วยเตี๋ยว
ตะโฟแบบไทยจีนที่ร้านในอ้วนเย็นตะโฟ
เสาชิงช้าที่เปิดมานานกว่าหกสิบปี
แล้ววันนี้นะคะเราจะไปค้นหาที่มาของก๋วยเตี๋ยวเนื้อชื่อยาวเจ้าเก่าแก่หกสิบปี
เมนูพาสต้าต้นตำรับจากเมืองทัสคานีประเทศอิตาลี
ถ้าพร้อมจะรับความรู้และชมเมนูเส้นอนาชาติน่ารับประทานกันแล้ว
ก็ออนทัวร์ไปกับนักเล่าเส้นของเราเลยค่ะ

รายการที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยเดินทางไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นนานาชาติในประเทศไทยครับ
วันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เมนูเส้นถึงสามชาติด้วยกันนะครับ
เรื่องราวของวันนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
สำหรับร้านแรกของเราในวันนี้นะคะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อแบบไทยที่ขายมานานกว่าหกสิบปี
บอกเลยว่าเรื่องราวของความเป็นตำนานร้านนี้เนี่ยเรียกว่าจัดเต็มทั้งชื่อเสียงและความอร่อย
แต่เพราะอะไรที่ทำให้เขาครองใจคนรักเส้นได้ยาวนานขนาดนี้เข้าไปสืบสาวเรื่องราวพร้อมคุณน็อตเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณยายล้างครับคุณยายล้างแห่งร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าดังของย่านซอยปรีดีพนมยงค์แห่งนี้นะครับผม

ร้านนี้มีชื่อว่าอนันศักดิ์สิงสมบูรณ์

นามสกุลน่ะญาติเขาให้ แต่แล้วก็พ่อเขาชื่ออนันต์ศักดิ์ ก็เลยรวมกัน ครับอ่า

แฟนฉันแฟนฉันชื่ออนันศักดิ์สิงห์สมบุญคือนามสกุลก็เลยเป็นชื่อร้านอนันศักดิ์สิงห์สมบุญเลย

เปิดมาประมาณหกสิบกว่าปีแล้ว

ตรงนี้ก็นาหมดก็บ้านฉันอยู่ตรงแถวตรงนี้ค่ะเลี้ยวไปตรงนี้นะป้ายรถเมล์

เป็นห้องแถวแล้วจะมีทางไม้ข้าม ขายรถสองล้อ

แต่ก่อนฉันขายของอยู่คลองเตยอุดังสี่นู่น

ขายข้าวแกงขายร้านข้าวต้มขายกาแฟ

ทั้งที่ไม่กินเนื้อเนี่ยนะ แล้วจะรู้ได้ไงว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อย ไม่
ก็เราก็มองดูใช่ไหมฮะเราก็ปรุงเครื่อง เสร็จแล้วเราก็ใช้ดมเอา ครับ
พูดถึงว่ามันเหม็นก็คือว่ามันไม่ดีแล้ว เราก็ปรุงใหม่อ๋อ
เพราะคนนี้ไม่กินเนื้อไม่ต้องชิมเลยอะน้ำแกง
หกสิบกว่าปีที่ผ่านมานี่ไม่เคยชิมเลยเหรอ ไม่
เนื้อฉันไม่กิน ได้ อ่าเอาตังค์ แต่ทำได้ และอร่อยด้วย
แล้วก็ถูกใจคนแถวนี้ด้วย อ่าติดใจก็แถวนี้ไม่มีใครขายอะ
ขายคนเดียว โอ้ แล้วก็ขายดิบขายดีจนถึงทุกวันนี้
ตอนนั้นตั้งโต๊ะหน้าบ้านเต็มไปหมด ถ้างั้นเดี๋ยวขอบุกเข้าไปในครัวนะ
ไปดูว่าสูตรลับความอร่อยไม่มีสูตรเหรอ เออมีแต่ครัวหุงข้าวนะ จะเอาสูตรอะไรอะ เอาเนี่ยไปดูเนี่ยว่าน้ำซุปใส่อะไร
มีเครื่องปรุงอะไรบ้าง อะเดี๋ยวเข้าไปคุยกันในนั้น จะบอกให้แล้วจะเอาอะไรบอกมา

เป็นยังไงล่ะคะดูลีลาการพูดคุยกับคุณยายล้างแล้ว
ไม่น่าเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยคุณยายอายุไปไกลถึงเลขแปดแล้ว
แต่ยังหูดีตาดีคุยเก่งแถมหยอดมุกกระจาย
เรียกว่าอายุทำอะไรคุณยายไม่ได้จริงเลยล่ะค่ะ
และด้วยความที่คุณยายล้างนะคะสุขภาพแข็งแรงมาก
ยังคงมาทำหน้าที่ตระเตรียมวัตถุดิบอุปกรณ์
ต้องยกเป็นคุณยายล้างทำคนเดียวเท่านั้น
เรียกว่าใส่ส่วนผสมแล้วคนให้เข้ากัน
แถมไม่ต้องชิมก็อร่อยเป๊ะ
อันนี้คุณยายล้างการันตีเองเลยนะ
เอาละครับบุกเข้ามาในถึงส่วนของครัวนะครับผมคุณแม่คุณแม่ถามเรื่องนี้ก่อนดี

กระดูกใช่ไหม กระดูกแปดท่อน

แล้วเราก็เอาเนื้อในส่วนของน่องลายลงไปตุ๋นด้วย

รวมกันอ่าแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็เอาตะเกียบเนี่ยทิมดูสิเปื่อยยัง

เปื่อยแล้วก็เอาขึ้นมาหั่นแบบนี้

ใส่ซีอิ๊วด้วย ค่ะให้มันมีสีสัน

โอเคและเรื่องของน้ำซุปรู้แล้วเรามาพูดถึงเรื่องของเนื้อมันดีกว่า

มีเนื้อสด เนื้อสดเป็นเนื้อส่วนไหน

เราก็บีบเอาเอาน้ำตกมาใช้

และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทริคในการใส่ใจเนื้อให้สดใหม่ตลอดเวลานั่นก็คือ
มันเติมน้ำแข็งบ่อยในกระมังเนื้อสดหรือเครื่องใน
เพื่อคงอุณหภูมิให้เนื้อเย็นตลอดเวลาค่ะ
วิธีการนี้นะคะจะช่วยทำให้เนื้อวัวยังคงสดกรอบ
ไม่มีกลิ่นขาวนั่นเอง

มีเนื้อเปื่อยน่องแล้วก็เอ็น

ก็มีเส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นเมบะเม
หมี่เรามีวิธีในการเลือกเส้นอย่างไรบ้างครับ

ซื้อพระโขนงสั่งเจ้าประจำ
สั่งเจ้าประจำอันนี้ก็เก่าแก่หกสิบ

มันจะไม่แข็งจนเกินไปจะมีความนิ่มอยู่ด้วยนะฮะ

แล้วก็สวยงามนะฮะนี่ฮะอ่า
เส้นเล็กนะอะมาดูส่วนผสมอย่างอื่นนะ
นี่อันนี้ดีกว่าเขาบอกว่าเป็นสูตรเด็ดของที่นี่เลย

จะบอกให้น้ำจิ้มก็เราไปซื้อพริกขโมมาแล้วใช่ไหม

แล้วเราก็ใส่พริกขี้หนูพริกขี้หนูแช่น้ำปลานะคะ

ไอ้ของเราน้ำปลามันจะหอม
นี่สูตรลับความอร่อยอีกอย่างหนึ่ง
แต่ไม่มีใครทำมีร้านนี้ร้านเดียว

แล้วก็ใส่น้ำปลาอันไหนที่มันเปรี้ยวเกินไปเอาน้ำปลาใส่ให้มันไม่เปรี้ยว อ่าฮะ
เรารู้กันหมดแล้วว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะฮะ

ถ้างั้นเดี๋ยวขอลองชิมแล้วกันว่าอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่า

จะเอาเป็นเส้นเล็กเนื้อแห้งที่หนึ่ง

ต้องใส่น้ำซุปอะไรไหมสักนิดนึง

ที่นี่ร้านนี้ปรุงหมด ปรุงให้เรียบร้อยหมดเลย
ผมเห็นเนี่ยที่นี่ให้เนื้อเยอะมากมากเลยนะ นี่คือ ก็เนื้องัวใส่ก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว

ของร้านเลย เนื้อวัวใส่ก๋วยเตี๋ยว ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวอะ

ให้คนกินรู้สึกว่าเราให้เนื้อเยอะจริง
ใช่แล้วบางคนก็ถามว่าทำไมเป็นชื่ออย่างนี้
บอกว่าพี่พี่ไปข้างนอกแล้วก็ใส่เส้นเยอะกว่าเนื้อไหม

ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยเขาจะใส่เส้นเยอะกว่าเนื้อ

ใช่เราแต่เราเนี่ยให้เนื้อเยอะกว่าเส้น
ถึงจะตั้งว่าเนื้องัวใส่ก๋วยเตี๋ยว

โอเคไหม ไม่เค็มมาก อืม ไม่
เค็มมากรสชาติกลมกล่อมกำลังดีเลยนะฮะ เพราะฉันทำแบบเนี้ยคนอื่นทำไม่เหมือน
มาพูดถึงน้ำจิ้มกันบ้างดีกว่าเราเอาเนื้อนี่จิ้มน้ำจิ้มนี้ใช่ไหม

แล้วพูดถึงว่าอยากจะอร่อยก็ใส่ไปในชามหน่อยนึง

รสชาติแบบกำลังดีเลยนะ

พูดถึงสูตรก๋วยเตี๋ยวของเราไม่มี
ตอนทุกวันนี้จะมีคนสืบทอดต่อไหมเรื่องของสูตรก๋วยเตี๋ยว

แต่ว่าคนจะมาทำไปขาย

แล้วพูดถึงว่าพูดถึงเธอทำไม่ได้มานี่จะสอนให้
สอน แล้วกินอยู่นี่หมด สอนให้ทุกหมดเลยไม่มีปิดบัง
ไม่มีปิดบังสอนให้ได้ อ่าสอนไปตั้งสิบกว่ายี่สิบคนแล้ว

เชียงใหม่ก็มีเชียงรายก็มี
แล้วฉันก็บอกว่าเธอทำไม่ได้โทรศัพท์มาฉันจะบอกให้
ก็คือขายสูตรด้วยถ้าใครสนใจมาทานแล้วชอบอย่างเงี้ย
ก็สามารถที่จะมาติดต่อขอซื้อสูตรกับคุณยายได้นะครับผม
เพื่อจะนำเอาก๋วยเตี๋ยวเนื้อดีอร่อยแบบนี้ไปยังชุมชนของท่าน

เราก็เปิดก๋วยเตี๋ยวขายก๋วยเตี๋ยวมาหกสิบกว่าปีแล้ว

ทุกวันนี้สามารถส่งลูกส่งหลานเรียนกันได้หมดเลยทุกคน

รู้สึกไงบ้างครับกับสิ่งที่เราได้ทำมา
ก็ทำได้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็สบายใจ

ก๋วยเตี๋ยวนี่มันให้เรามา ให้เรามาตั้งตัวพอใจอืม

เพราะเราไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินใคร

เราได้ของเราเองก๋วยเตี๋ยวนี่ก็ส่งลูกส่งหลานเรียนกันจนหมดเลย

สุดท้ายแล้วอยากให้คุณยายช่วยเชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ย
ลองมาชิมก๋วยเตี๋ยวเนื้อสู่คุณยายดู
เขามาเยอะไม่ต้องไปชวนแล้วเขามาเอง

ผ่านมาก็แวะมาทานก๋วยเตี๋ยวร้านอร่อย

ปรีดีสิบหกนะฮะปรีดีพนมยงค์สิบหกเข้าซอยมา

ผมวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณยายมากเลยนะครับ

แค่นี้
ไม่เอาอีกเหรอไม่ต่อ
และนะครับ

ของเมนูบะหมี่ฮ่องกงสูตรต้นตำรับที่ร้านโก๊กฟาหยวน
มาดูกันว่าวิธีการทำและส่วนผสมจะแตกต่างจากบะหมี่ของไทยยังไง

แฟนเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์ฟังกันให้ดีค่ะ
กุมภาพันธ์นี้เปลี่ยนมาเจอกันทุกวันเสาร์เที่ยงตรง
ย้ำว่าทุกวันเสาร์เที่ยงตรงเริ่มวันเสาร์ที่หกกุมภาพันธ์นี้
รู้แล้วบอกต่อกันเลยนะคะ